ก็ได้ยิงนายกเทศมนตรีและลูกน้องอีก เก้า คนเสียชีวิตนะครับ
ระหว่างการปะทะที่บริเวณด่านตรวจทางตอนใต้ของประเทศ
หลังจากได้บ่อแสมาว่านักการเมืองท้องถิ่นรายนี้
มีส่วนผัวพันกับขบวนการค้ายาเสพติด
โดยตำรวจปราบปรามยาเสพติดของฟิลิปปินส์สังหารนายซัมซูดินดีเมากอม
นายกเทศมนตรีเมืองดาตูซาอุดีอัมปาตวน
ในจังหวัดมาควินดาเนาเสียชีวิตพร้อมกับลูกน้อง เก้า คน
หลังจากที่กองกำลังอารักษาของนักการเมืองท้องถิ่นรายนี้
ฉากใช้อาวุธหนักยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่ที่หยุดขบวนรถยนต์สองคัน
เพื่อตรวจค้นบริเวณด่านตรวจเมืองมากิลาล่าเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
การปะทะครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เบาะแสก่อนหน้านี้นะครับว่า
นายกเทศมนตรีและพักพวกได้วางแผนลักลอบ
ขนยาบ้าจำนวนมากมุ่งหน้าจากเมืองดาวาว
บ้านเกิดของนายโรดิโกดูเตอร์เต้ประธานาธิบดี
ยังจังหวัดมาควินดานาวทางตอนใต้ของประเทศ
ทั้งนี้นายซัมซูดินดีเมากอมเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่รัฐบาลท้องถิ่น
ผู้พิพากษาและตำรวจกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ที่มีชื่อถูกเฝ้าจับตาว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการค้ายาเสพติดที่ประกาศโดยผู้นำฟิลิปปินส์
ซึ่งมีคำสั่งให้ผู้ต้องสงสัยเหล่านี้เข้ามอบตัวกับทางการโดยเร็ว
นายกเทศมนตรีรายนี้ได้เคยเข้ามอบตัวกับตำรวจ
แต่ก็ปฏิเสธนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับขบวนการค้ายาเสพติด
นอกจากนี้ยังเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยว่ากำลังทำงานต่อสู้กับยาเสพติด
และสนับสนุนแนวทางการกวาดล้างของประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ด้วย